ก็มาเริ่มดูกันเรื่องของสภาพอากาศอย่างที่บอกไปคุณผู้ชม
คือเมื่อวานที่ปฐุมเขามีฝนตกหนักมากแล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับ
ในพื้นที่ของลำลูกกาแล้วก็เสาไฟฟ้าเนี่ยหักโค้นลงไปสิบหกต้น
แล้วก็มีไฟดับด้วยนะครับไปตรวจสอบนี่ดูสภาพสิฮะ
นี่คือถนนหลวงชนบทเรียบครองแปดนะฮะบริเวณหมู่เจ็ด
ก่อนถึงวัดดอนใหญ่ที่ลำลูกกานะครับที่ปฐุมธานี
เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นแบบนี้คุณผู้ชมหม้อแปลงลนมาหมดเลยนะฮะ
ต้นด้วยกันหม้อแปลงก็เสียหายไปสามลูกแน่นอนไฟดับทั้งตำบลชาวบ้าน
เมื่อคืนนี้ก็อยู่กันแบบมืดนะต้องจุดเทียนอยู่กันแหละครับ
นายปณิธานเปี่ยมชั้นเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
แล้วเห็นรถติดก็เลยขับไปดูเอ๊ะมันเป็นอะไรกันเนี่ย
ก็ไปเห็นเสาไฟล้มแบบนี้ขวางถนนอยู่นะฮะ
ทำให้ไฟดับทั้งหมู่บ้านก็คือหมู่ที่เจ็ดนี่แหละ
ต้องใช้เทียนแทนแสงไฟ
สักประมาณสองทุ่มมีพายุฝนพัดไปอีกคุณผู้ชม
ซ้ำเติมไปอีกกระหน่ำแรงเลยหลังคาบ้านหลุดไปตามแรงลมเสาไฟฟ้าก็หักโค่นลงมาอีกนะฮะ ไปดูจุดที่สองนะฮะเมื่อคืนนี้ที่ถนนทางหลวงชนบทเลียบคลองสิบสองนะฮะ
เมื่อสักครู่คือที่ครองแปดอันนี้คลองสิบสอง
ที่ตำบลลำไซอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีเหมือนกัน
เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นเหมือนกันที่นี่เจ็ดต้นนะครับ
ทำให้ไฟฟ้าดับทั้งตำบลเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านก็ต้องโอ้โหอยู่ในความมืดหลายชั่วโมงนอนไม่หลับมันก็ร้อนนะฮะ
จุดนี้ก็มีเจ้าที่การไฟฟ้าเร่งดำเนินการแก้ไข
ด้วยการเคลื่อนย้ายเสาไปแล้วก็ต้นไม้ที่หักโค้นก็ย้ายออกไป

เช้าวันนี้ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ